แต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะต่อจากนี้ไปทุกสุดสัปดาห์ผมว่าพวกแกนนำพรรค
หัวหน้าพักการเมืองจะลงพื้นที่แล้วล่ะ
กลองทางการเมืองเริ่มมาแล้ว ใช่นะครับ ดูพักนี้กันก่อน
เจ้าของโซโลแกนล่าสุดไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่นี่ฮะ
ท่านนี้ฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐไปที่ไหนล่ะไปขึ้นเวทีที่หนองคายครับ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของพักในภาคอีสานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนองคายอุดรธานีขอนแก่นอุบลรัชธานี
แล้วชูผลงานการแก้ปัญหาภัยแรงนะครับที่ท่านทำมา
จนมีโซโลแกนล่าสุดไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่นะครับ
ถึงแม้การเลือกตั้งนะฮะที่ผ่านมาจะพ่ายแพ้ให้กับเพื่อไทยไปยกจังหวัด
แต่รอบนี้เขาบอกว่าสู้สุดใจกับนโยบายผ้าขาวม้าเชื่อมโลกครับ
เดินหน้าพัฒนาภาคอีสานขอให้มั่นใจพลังประชารัฐใจถึงพึ่งได้ครับ
ไปดูพักเพื่อไทยหน่อยไหมคะ พักเพื่อไทยไปเหนือสุดค่ะ อ่าไปไหน
เหนือสุดที่ไหนล่ะ เชียงรายจัดกิจกรรมระดมพลคนเจียงไฮ้เพื่อไทยมาเหนือสุด
ที่จังหวัดเชียงรายนะคะนำโดยคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคครอบครัวเพื่อไทยนะคะครับ
วงพี่ชายคุณพานทองแท้เปิดเวทีประสัยใหญ่ประกาศทวงแลนด์สไลด์

ลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินนะคะกว่าสสเชียงรายยกจังหวัดถ้าเกิดว่ารัฐบาลได้เป็นรัฐบาลนะคะ
ว่า หก เดือนแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เลย
ปิดท้ายกันที่ภูมิใจไทยครับเสียหนูครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ไปลบบุรี ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของจังหวัดลบบุรีเหมือนกัน
ขอให้เลือกภูมิใจไทยยกจังหวัดครบทั้งสี่เขตนะครับ
เมื่อวานี้เสียหนูก็พูดว่าไงนะปุ้ยบนเวที
เขาบอกว่าเขาพร้อมเป็นนายก แต่เขาแทนชื่อตัวเองนะ อ่า
ว่าไอ้ หนูใช่ไหม ไอ้ หนูพร้อมเป็นนา ยกนะครับภูมิใจไทยครับ แล้วที่สำคัญ คือสองคนนี้ครับ